เคยได้ยินข่าวว่าเด็กหายไปแล้วก็ไปเจอรองเท้าอยู่ริมสระบ้างริมบ่อบ้าง
แต่สุดท้ายมันจบลงด้วยความเศร้านะคะแม่คนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ
ลูกอายุสิบห้าปีหายตัวไปจากบ้านข้ามคืนนะคะ
แล้วก็ไปเจอรองเท้านะคะอยู่ริมบ่อเลี้ยงปลา
ก็คิดว่าเกิดเรื่องร้ายโอ้โหเขางมนักประดาน้ำเนี่ยลงไปงมกว่าสองชั่วโมง
เจอแบบนี้ก็ใจไม่ดี เจอแบบนี้ใจไม่ดีแล้วโอ๊ะ
มากันหลายคนเลยค่ะมาช่วยกันงม แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ครับ
ลูกชายเดินกลับบ้านมาเอง น้องไปดูดกัญชาครั้งแรกแล้วหลอน
แล้วเดินไปไกลเลยค่ะจากจุดนี้ ตำรวจสภ.ห้วยใหญ่และเจ้าหน้าที่
มูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาค่ะระดมกำลังกันออกค้นหานายวายุ
อายุ สิบห้า ปีที่หายตัวออกจากบ้านพักที่ตำบลห้วยใหญ่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด
กันยายนที่ผ่านมา ยี่สิบสอง อย่างที่บอกแม่ไปเจอรองเท้า
ถอดทิ้งไว้ริมบ่อเลี้ยงปลาหลังบ้านพัก นักประดาน้ำก็ช่วยงมค้นหากว่าสองชั่วโมง
ไม่เจอแต่พบว่ากำแพงกั้นบ่อน้ำเนี่ยมันมีร่องรอยการปีนข้ามไปในป่าทึบ
ก็เดินเท้าตามหากันสรุปคือหาทั้งบนบกหาทั้งในน้ำหาไม่เจอ
แม่บอกว่าลูกชายไปนั่งเล่นกับชาวบ้านมืดค่ำก็แล้วรุ่งเช้าก็แล้วยังไม่กลับ
เนี่ยค่ะบ่อก็ใหญ่ด้วย มันก็น่าเป็นห่วงเลยนะคะโอ้ใหญ่มาก
ล่าสุดทางผู้ปกครองของนายวายุแจ้งบอกลูกกลับมาแล้ว
เดินกลับมาเองตอนสี่โมงเย็นวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
คือชาวบ้านที่คุยกับนายวายุเนี่ยบอกว่า นายวายุลองสูบกัญชาเป็นครั้งแรก
ไม่คิดว่าจะมึนแล้วก็หลอนหนักปีนกำแพงอ้อมบ่อน้ำแล้วข้ามถนน
เลาะบ้านคนห่างไปสองกิโลเมตรคนที่อยู่ตรงนี้ก็เลยหากันไม่เจอ
ครับ นะคะตอนที่เจอตัวแล้วเนี่ยนายวายุเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าระหว่างเดินกลับบ้านเขาได้ยินว่ามีเสียงกระซิบข้างหู
เเงาดำเรียกให้เดินตามแล้ว รู้สึกเหมือนถูกอะไรฟาดท้ายทอยแล้วก็วูบไปอืม
ตื่นมาอีกทีพบว่าตัวเองอยู่ในป่ามะพร้าว
ใกล้ใกล้กับสุสานเขาเห็นว่าพ่อแม่เนี่ย
เดินมาตามหาส่งเสียงเรียกแต่ว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ยิน
พยายามจะลุกเดินไปหาพ่อกับแม่แต่ถูกเงาสีดำดึงขา
เอาไว้จำอะไรไม่ได้อีกเลยหลังจากนั้นรู้สึกตัวอีกที
บ่ายสามของวันที่ยี่สิบสองกันยายนแล้วก็เลยเดินกลับบ้านค่ะ

พอการเดินกลับมาบ้านแล้วทำไมหนูถึงไปอยู่ที่นั่นได้ครับ
ไม่ใช่ครับ อยู่ดีมันก็พาไปเอง อืม อยู่ดีก็แบบเหมือนมีอะไรดลใจให้
ให้เดินไป อืมพอเราเข้าไปอยู่ที่ที่นั่นแล้ว
ทีนี้พ่อแม่ไปตามเราเราเราก็เห็นพ่อแม่ใช่ไหม
ครับ แล้วเราได้เรียกตะโกนพ่อแม่ไหม เรียกครับ แต่
เขาไม่เห็นหรือว่าไงไม่ได้ยิน อืมเขาไม่เห็น ไม่ได้ยิน
แล้วแล้วหนูไม่ไม่ไม่ออกมาไม่ออกมาเดินหาพ่อแม่ อืมออกมาไม่ได้เหมือน
ก่อนจะหายตัวไปเนี่ยก็ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนหั่นใบกัญชาแห้ง
หนึ่งใบใส่ยาเส้นแล้วให้น้องวายุเนี่ยดูดไปหนึ่งมวล
เพราะว่าน้องบอกว่าอยากลองเนี่ยค่ะก็คาดกันว่าอาการต่าง
หรือสิ่งที่น้องวายุเห็นหรือว่าได้ยินหรืออะไรที่เล่ามาเมื่อสักครู่
อาจจะมาจากฤทธิ์ของกัญชาเพราะนี่เป็นการเสพครั้งแรกน่าจะ
น่าจะเกิดอาการหลอนนะคะอะ อันนี้ก็เตือนเอาไว้นะคะ สำหรับน้องๆเยาวชนค่ะ ครับ อืม ไปที่สมุทรปราการคุณผู้ชมครับหลานคลั่ง